และอย่างที่เราได้รายงานกันไปคือในช่วงนี้มันเป็นงานบุญบั้งไฟอยู่หลายๆพื้นที่นะคะ
งานนี้ก็เลยมีชาวบ้านเขาบอกว่าอันนี้ของใครช่วยมารับคืนด่วนด้วยเพราะว่าอยู่อยู่มีบ้างไฟปริศนา
มาตกลงกลางหมู่บ้านจัดสรรที่มุกดาหารนะคะแล้วแม้ว่าจะไม่มีคนเจ็บแต่ชาวบ้านเขาบอกว่าคือกังวลแล้วตอนนี้กลัว
กลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำเดี๋ยวจะลงมาอีกแล้วมันจะไม่ปลอดภัยเลยอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบด้วยแล้วถ้าเกิดมีบุญบั้งไฟปีหน้าก็คงต้องมีมาตรการกันในการที่จะเฝ้าระวังด้วยนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความว่า ชิ้นส่วนบั้งไฟที่บ้านไหนจุดแล้วมาตกกลางหมู่บ้านวิศวะสองในตัวเมืองเลย
แฮชแท็กเสียงดังเหมือนยิงปืนแล้วก็แฮชแท็กระวังความเสียหายเกิดขึ้นกับคนและทรัพย์สินหน่อยนะครับ

ที่หมู่บ้านจัดสรรในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารเนี่ยนะคะ
ไปพบกับบ้างไฟขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งนิ้วยาวเกือบสี่เมตร
อันนี้คือยาวแบบรวมหางบ้างไฟด้วย
แล้วมันตกลงมากลางถนนนะคะ
อยู่ในนี่ค่ะในหมู่บ้านเลยนะคะ
หน้าบ้านเลขที่สิบแปดทับเก้าแล้วก็สิบแปดทับสิบหก
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วกลัว
กลัวไม่ปลอดภัยอะค่ะถ้ามีการจัดงานบุญบ้างไฟปีหน้า
เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบและแก้ไขเพราะมันอันตรายมาก
ถ้ามันตกลงมาสมมุติมีเด็กกำลังปั่นจักรยานอยู่อะ
จะเกิดอะไรขึ้นหรือมีคนเดินเล่นอยู่อะนะคะ ใช่
คุณเดียเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุบอกว่าตอนบ่ายสามโมงครึ่งของยี่สิบแปดพฤษภาคม
ได้ยินข้างบ้านเขาพูดกันว่ามีบ้างไฟตกแล้วก็มีเสียงดังคล้ายปืน
พอออกมาดูเนี่ยเจอเลยค่ะบ้างไฟตกมาจริง
ตกมาอยู่กลางถนนเลยค่ะก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้
นำไปให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ดูว่ามันอันตรายมาก ถ้าตกลงมาตอนที่มีคนผ่านไปผ่านมาจะเกิดอะไรขึ้น
โดยเฉพาะตอนบ่ายคือเด็กก็เดินเล่น แล้วก็มีการปั่นจักรยานเล่นอยู่แถวนั้นด้วยนะคะ
ฟังเสียงเจ้าของบ้านที่ประสบเหตุหน่อยค่ะ บ้างไฟตก แล้วเราก็เดินมาดูกัน
แกก็บอกว่าดีนะเนี่ยให้ระวังนะเผื่อเด็กแบบปั่นจักรยานเล่นตอนเย็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปกติเด็กเขาออกมาที่นี่บ่อยไหมพี่?
คือคือที่ที่จะเล่นอยู่แถวเนี้ยก็จะมีแต่บ้านพี่ บ้านพี่จะมีเด็กอยู่สองคน
แล้วก็บ้านนี้ก็มีเด็กเขาก็จะปั่นก็พ่อก็จะพยายามบอกเด็กๆว่าไม่ให้ปั่นแบบ ปั่นไปไกล
เพราะว่าเดี๋ยวรถมาอะไรอย่างนี้เขาก็จะปั่นกลับปั่นกลับไปกลับมา
หรือไม่งั้นก็ถ้าตอนเย็นก็จะปั่นไปหน้าปากอย่างมากก็ปั่นไปปากซอยแล้วปั่นกลับมา

ลักษณะที่ตอนออกมาดูมันเป็นยังไงครับบ้างไฟ
รถไฟมันนอนขวางอยู่ตรงถนนเลยค่ะ
เธอก็ยังเล่าต่อด้วยนะคะว่าก่อนเกิดเหตุมีการจัดงานบุญบั้งไฟห่างจากหมู่บ้านนี้ไปประมาณสี่กิโลเมตร
ก็เลยคาดว่ามันน่าจะเป็นงานนี้แหละที่มาถึงตรงนี้นะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยในรอบสิบปีไม่เคยเจอมาก่อน
แต่ก็ยังนับว่าเป็นเคราะห์ดีที่ไม่ตกใส่บ้านใครและไม่มีใครได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้
แต่ก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ